เอาล่ะเราไปหาอะไรอร่อยกินกันต่อดีกว่า
คราวนี้เป็นขนมที่เรียกว่าหากินยากเหมือนกันนะ

ก็คือข้าวต้มลูกโยน ข้าวต้มลูกโยน

บางทีก็โยนโดนคุณชนะเหมือนกันนะ

ข้าวต้มลูกโยนนะ หิน คุณ

แต่ว่าที่นี่ก็คืออุดรธานี
ชาวบ้านเนี่ยเขาเตรียมทำขนมข้าวต้มลูกโยนหรือข้าวต้มโยนกันค่ะ
เพื่อที่จะเอามาแจกให้กับคนที่มาเยี่ยมเยี่ยนหมู่บ้านแห่งนี้
เพราะหมู่บ้านนี้แหละค่ะเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
ชาวบ้านเขาก็รวมกลุ่มกันสร้างผลผลิตสร้างรายได้
เรียกว่าเป็นแบบอย่างจนหมู่บ้านใกล้เคียง
ต้องนำไปเป็นแบบอย่างในเรื่องการสร้างความรักความสามัคคีเลยนะคะ
แล้วพูดถึงข้าวต้มลูกโยนนี้ถือว่าหากินยากแล้ว

เฉพาะช่วงงานประเพณีเท่านั้นค่ะคุณ
เออเราก็ไปคุยกับอดีตผู้ใหญ่บ้านไง
นายเหลือศรีชาทุมอายุเก้าสิบปี
บอกว่าจริงแล้วการทำข้าวต้มลูกโยนไม่ยากหรอกนะ
ก็แค่ใช้ข้าวเหนียวผัดกับน้ำกะทิที่ผสมน้ำตาลทราย
แล้วก็เกลือผัดให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เอามาห่อ
ด้วยใบเตยนะคะแล้วก็ทิ้งหางปลายมันเอาไว้
เอาไว้โยนถูกต้องแบบนี้แล้วก็เอาไปต้มจนสุกรับประทานได้อร่อยนะคะ
แล้วก็หลายจังหวัดหลายพื้นที่เขานิยมนำไปตักบาท
ในช่วงออกพรรษาอีกสักเดือนหนึ่งห้าตุลาออกพรรษาละ
จังหวัดก็จะมีตักบาดข้าวต้มลูกโยนกันด้วย
แต่ว่าคราวนี้ที่นี่เขาเอาไว้แจกคนที่มาเยี่ยมเยี่ยนหมู่บ้านแบบเศรษฐกิจพอเพียง